พูดถึงเรื่องของโจรนี่พามาดูโจรสาวรายนี้กันหน่อย
เวลาเขาปิดร้านเนี่ยนะคะห้างปิดเนี่ย เขาจะแบบ ปิดไว้แบบนี้ค่ะ อ๋อ นี่ไง
จับภาพได้ตอนนี้โซเชียลเขากำลังตามตัวผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะ
ชัดเจนทีเดียวค่ะโจรสาวเป็นผู้หญิงหน้าตาดี
เข้าไปในร้านค้าที่เจ้าของเขาเอาผ้ามาปิดไว้
ไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องเข้าไปในร้าน

แล้วก็เอาสินค้าเนี่ยดูสิ แล้วคือคนมาไม่ทันสังเกต
พอดีเป็นจังหวะปลอดคน เออแต่ไม่ปลอดกล้องนะคะ
กล้องจับภาพได้ค่ะคุณทำอะไรไว้นี่กล้องจับพฤติกรรมได้หมดเลยนะคะ
เอาของใส่ถุงพลาสติกสีแดงใบใหญ่ทีเดียวค่ะ
เข้าไปแล้วก็ใส่ของมาเต็มถุงเลยจังหวะที่มุดออกมาเนี่ย
คนเดินลงบันไดเลื่อนมาเห็นพอดีเลยตีเนียนนี่ค่ะตีเนียนเหมือนแบบ
ทำเป็นจัดเก็บข้าว เหมือนเป็นของคล้านตัวเองว่างั้น
นะคะเก็บข้าวของใส่ถุงตัวเองแล้วก็เดินออกไปจากห้าง
นี่เป็นจังหวะอีกจุดหนึ่งนะคะก่อนออกห้างกล้องก็จับไว้ได้เหมือนกัน
เพจนี้ค่ะคลิปนี้เพจโซเชียลฮันเตอร์รีบอร์นก็นำมาโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ากันยายน
รายนี้อยู่ก็เลยนำกล้องวงจรปิดมาแชร์ไว้
ให้ชาวโซเชียลช่วยกันตามหาแล้วก็แจ้งเบาะแส
ตามจับโจรสาวคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะคะ